เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาแถวจรรย์สนิทวงนะครับ

มีนักศึกษาของสถาบันสถาบันหนึ่งนะฮะ
ถูกคนร้ายเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์
ตามประกบแล้วก็ไล่ยิง
จากนั้นวนรถมายิงซ้ำอีก

มีภาพในกล้องวงจรปิด

ชาวบ้านเนี่ยเห็นเหตุการณ์แล้วก็ถ่ายไว้ได้นะครับ

คือนี่เขาถูกยิงล้มไปแล้วใช่ไหมคะ

มีวนกลับมาอีกนะครับมารัว ยิงซ้ำนะฮะ นี่ไง

คือก็ก็ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยวแล้วไม่มีใครอยู่เลยนะฮะ

มันยังไม่ได้ดึกขนาดนั้นเลยอะค่ะ

เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุนะครับ
จะเห็นจังหวะที่คนร้ายขี่จักรยานยนต์
มาใช้ปืนเนี่ยประกบยิงผู้เสียชีวิต
นะฮะอันนี้เป็นวงจรปิดนะฮะเป็นกล้องวงจรปิดนะครับ
จะมีเสียงคนพูดในกล้องวงจรปิดนะฮะ
จักรยานยนต์ล้มคว่ำกลางถนนนะครับแล้วก็ขี่รถเลยไปสิบเมตร
ก่อนจะขี่วนกลับมาแล้วก็นำยิงอีกรอบนึง
นี่ตรงนี้นะฮะทำให้เขาเสียชีวิตคาที่นะครับ
คนร้ายจากนั้นก็ขี่รถหลบหนีไป
แล้วก็มีคนที่มาเห็นคนที่ถูกยิงเนี่ย
จักรยานยนต์ล้มคว่ำนอนอยู่กลางถนนเขาก็จอดรถให้การช่วยเหลือนะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบสองนาฬิกาสิบแปดนาทีคืนที่ผ่านมา
นี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะกล้องวงจรปิดตัวนี้นะครับ
ถนนจรรย์สนิทวงศ์เหมือนกันนะครับ
อยู่ก่อนถึงจุดเกิดเหตุหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรครับ
สองนาฬิกาสิบเก้านาทีเมื่อคืนนี้นะฮะ

เวลาอาจจะตรงหรือไม่ตรงกันนะครับในแต่ละจุด
จะเห็นคนเสียชีวิตเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาที่ถนนจรรย์สนิทวงศ์มาคนเดียวนะฮะ
จากนั้นผ่านไปแป๊บเดียวนะครับ มีคนร้ายขี่จักรยานยนต์ไล่ตามหลังมาด้วยความเร็ว
โดยคนก่อเหตุสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ
นี่นะฮะ ถ้าเห็นแบบนี้เนี่ยเหมือนกับจะมากันสองคนนะ
แต่คนตายเนี่ยมาคนเดียว มีอีกกล้องหนึ่งนะครับเป็นกล้องที่ขาวดำนะฮะ

ผู้ตายขี่จักรยานยนต์ผ่านกล้องไป แล้วก็จะมีรถคนร้ายที่ขี่ไล่ตามมาติดติด
อันนี้อันนี้ของผู้ตายนะฮะ เดี๋ยวดูรถคนร้ายที่ ไล่ตามหลังมา ค่ะ
นี่ไง อืม นี่คือคันนี้นะครับ ก่อนจะไปถึงตอนแรกอะที่ว่าเขายิงกันนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้ล่าสุดทีมข่าวได้วงจรปิดมาเพิ่มเติมนะคะ
เป็นภาพของคนก่อเหตุนี่ค่ะขี่มอเตอร์ไซค์กันมาสองคนสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ
ใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวขับเข้ามาจากซอยจรรย์สนิทวงสี่สิบทับหนึ่ง
แล้วก็เลี้ยวขวาค่ะเพื่อจะเข้าไปที่หอพักของคนตายตอนสี่ทุ่มหนึ่งนาที
แล้วอีกคลิปนึงค่ะคุณผู้ชมจับภาพผู้ก่อเหตุขี่รถมอเตอร์ไซค์
ชุดเดิมหมวกกันน็อกเหมือนเดิมนะคะขี่ออกจากซอยหอพักผู้ตาย
ออกไปทางซอยจรรย์สนิทวงสี่สิบสองตอนสี่ทุ่มสามนาทีห่างกันแค่สองนาทีเอง
ซึ่งหลักฐานนี้เป็นหลักฐานสำคัญที่ตำรวจเชื่อว่า
คนร้ายวนมาดูลาดเหล่าก่อนที่จะลงมือก่อเหตุค่ะ อ่า
จากนั้นตำรวจก็มาตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
พบว่าผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายสัตวรรษรอบรู้
อายุยี่สิบสามปีชื่อเล่นชื่อภูมินะครับ เป็นนักศึกษาวิศวกรรมไฟฟ้าชั้นปีหนึ่ง
สถาบันเทคโนโลยีปทุมวันนะครับ ถูกยิงด้วยปืนยังไม่ทราบขนาดนะฮะ
สุนเข้าหน้าอกซ้ายหน้าอกขวาแล้วก็ซี่โครงซ้ายด้วยนะครับ
นิ้วโป้งขวาด้วยขาซ้ายด้วยนะฮะสองนัดนะฮะที่ขาซ้าย
เท่ากับว่าถูกยิงไปทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วเนี่ยหกนัดด้วยกัน ค่ะ
แล้วก็พบหัวกระสุนปืน ไม่ทราบขนาดสามหัวตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ใช่ค่ะซึ่งใกล้กันก็มีมอเตอร์ไซค์สีขาวดำล้มคว่ำอยู่ด้วย
มีรอยกระสุนทะลุตัวรถแล้วก็มีหมวกกันน็อกสีขาวของผู้ตายตกอยู่
นี่คือกระสุนปืนนะคะ สอบส่วนเบื้องต้นเนี่ย
รู้มาว่าตอนที่ผู้ตายขี่รถมาถึงจุดเกิดเหตุค่ะมีคนร้ายเป็นผู้ชายสองคน
อย่างที่เราเห็นตามกล้องวงจรปิดขี่มอเตอร์ไซค์สีขาวมาประกบแล้วกระหน่ำยิง
จนทำให้รถของคนตายเนี่ยล้มคว่ำถลายไปกับพื้นเลยนะคะ
จากนั้นก็อย่างที่เห็นในกล้องวงจรปิดว่าคนร้ายเนี่ยไปจอดดูแป๊บหนึ่ง
ก่อนที่จะวนรถกลับมาแล้วกระหน่ำยิงซ้ำค่ะแล้วก็ขี่รถหนีไปบนถนนจรัญสนิทวงศ์
มุ่งหน้าสี่แยกไฟฉาย อ่า วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับส่วนเหตุการณ์ในวันนี้เนี่ย
พื้นที่เกิดเหตุตรงนี้เลยนะฮะ ยังมีคราบเลือดอยู่เลยนะ ค่ะ
ถนนจรรย์สนิทวงซอยสามสิบทับหนึ่งนะครับ ในกรุงเทพนะครับ
ซึ่งหากตรวจสอบจุดที่คนร้ายก่อเหตุ ยิงนักศึกษาคนนี้เสียชีวิต
อยู่ห่างจากสอนอบางกอกน้อยแค่สามร้อยเมตรเท่านั้นนะครับ วันนี้ทางแม่ของผู้ตายนะครับ
แล้วก็ครอบครัวมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ก็ทำตามพิธีพื้นบ้านของชาวไทยดำที่จังหวัดเลยนะฮะผู้เสียชีวิตเป็นคนจังหวัดเลย
ก็จะใช้ผ้าขาวม้านะครับมาเช็ดเลือด ที่อยู่ตรงจุดเกิดเหตุ
ลักษณะเหมือนกับ กวักวิญญาณ เข้ามาในผ้าขาวม้า
เพื่อพาดวงวิญญาณของลูกชายกลับบ้าน นี่คุณแม่ของผู้ตายนะครับ
คือพอเขากวักวิญญาณเข้ามาตรงนี้เขาก็จะมัดปากผ้าขาวม้าเอาไว้นะฮะ
ทำลักษณะเหมือนกับให้เป็นถุงนะฮะเป็นการอุ้ม ดวงวิญญาณของลูกชายกลับบ้าน
วินจักรยานยนต์รับจ้าง ที่อยู่แถวจุดเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาตอนนั้นยังอยู่ที่วิน
สักประมาณสี่ทุ่ม ยี่สิบ ตอนนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นติดต่อกันเนี่ย เจ็ดแปดนัด
จากนั้นไม่นานก็มีเสียงปืนดังอีกชุดหนึ่งอีกสามสี่นัด
ไม่มีใครกล้าเข้าไปตรงจุดเกิดเหตุนะครับ
แล้วตอนนั้นก็ยังสันนิษฐานกันอยู่ว่าสงสัยจะเป็นวัยรุ่นเนี่ยยิงกัน
ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสกันนะฮะ
เชื่อว่าน่าจะเป็นการขี่รถไล่ตามกันมา เพื่อจะประกบยิงดักยิง
แต่พฤติกรรมเนี่ยมันโหดเยี่ยมกันเกินไป
เพราะถึงขั้นยิงแล้วเนี่ยยังวนรถกลับมายิงซ้ำอีกนะฮะ
แล้วจุดเกิดเหตุก็อยู่ห่างจากโรงพักแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง
บ้านมันก็สัญจรปกติอะพี่ ได้ได้ยินแต่เสียงอะครับพี่น่าจะเสียงปืนนะครับพี่เพราะว่ากลางคืนแล้วมันไม่ค่อยมีเสียงอะไรอย่างเงี้ย ได้ยินครั้งแรก เป็นเสียงอะไรครับผม กี่นัดครับผม
ประมาณเจ็ดแปดนัดอยู่นะพี่ครับ
ไปแค่แวบเดียวครับแล้วก็ได้ยินอีกทีหนึ่ง ประมาณสี่ห้านัดนะครับ กี่นัด สี่ห้าตอนนั้นพอได้ยินเสียงปืนอุ๊ยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแล้วว่าเราออกมาดูไหม
ตอนนั้นยังไม่ได้เอกใจพี่จนรถมันเริ่มติดอะ
ถึงจะเดินออกไปดูครับก็เห็นคนเขามุมมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ที่โรงพยาบาลสิริราชนะครับทุกผู้ชมครับ
ทาง ครอบครัวนะฮะวันนี้มาติดต่อรับศพนะครับ

นายสัตวรรษรอบรู้วัยยี่สิบสามปี

ของภูมิกลับบ้านนี่คุณแม่นะครับ

อยากจะถามคนก่อเหตุเหลือเกิน
ว่ามาทำลูกแม่แบบนี้ทำไมลูกแม่ไปทำอะไรให้
แม่ยืนยันว่าลูกชายเป็นคนดีนะครับเป็นคนเรียบร้อยไม่เกเรด้วย
ไม่เคยมีเรื่องกับใคร เป็นความหวังของคนในครอบครัว
โดยลูกชายตัดสินใจเรียนสถาบันแห่งนี้เพราะมีความฝันอยากจะเป็นวิศวกร
โตขึ้นเนี่ยจะได้มีงานทำดูแลครอบครัว
ก่อนเกิดเหตุแม่ไม่มีรางสังหรณ์อะไรนะครับที่ผ่านมาลูกชายไม่เคยเล่าปัญหาอะไรให้ฟัง
แต่ก็ย้ำเตือนให้ลูกชายระวังตัวอยู่เสมอ
ครั้งสุดท้ายคือคุยโทรศัพท์กับลูกเนี่ยลูกบอกว่าจะกลับบ้านที่จังหวัดเลยในช่วงสงกรานนี้
และนั่นคือครั้งสุดท้ายที่แม่ได้คุยกับลูกได้ยินเสียงลูก
แม่บอกว่าอยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
จากนี้ไปก็จะรับศพของลูกชาย ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย
โหดร้ายมากแม่รับไม่ได้สภาพอย่างนี้
อุกอาจอุกอาจมากเลย ค่ะอยาก
ให้จับให้หาจับให้ได้ ให้ดำเนินคดี ให้ถึงที่สุดเลย
ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุมันมีรางสังหรณ์บอกเหตุ
ไม่มีไม่มีไม่มีเลยค่ะไม่มีรางสังหรณ์เลยปกติ
เรามีความกังวลอะไรไหมครับคุณแม่แม่จ๋าคือว่ากลัวว่าตำรวจจะจับไม่ได้
ค่ะมีกังวลค่ะ
ขณะที่เพื่อนของผู้ตายนะครับ บอกว่ายังกังวลเรื่องความปลอดภัยกันอยู่นะครับ
แต่เพื่อนก็ยืนยันว่าผู้ตายไม่เคยมีปัญหาไม่เคยมีคู่อริต่างสถาบันนะครับ
แล้วหลังเกิดเหตุเนี่ย อันนี้เป็นรายงานนะ ที่เขาบอกมา
เขาบอกว่า น่าจะเป็นคู่อริ สถาบันอื่นนะฮะ ไม่รู้ยังไงนะครับ
แต่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าสถาบันของผู้ตาย แล้วตะโกนบอก ได้ไอ้วันแล้ว

จากนั้นก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปก็เลยไม่รู้ว่าเป็นการ ที่จะมาอวดอ้างศักดา
ทำร้ายเขาแล้วก็ไปอวดอ้างแบบนี้หรือเปล่า
เพราะว่าผู้ตายเขาไม่เคยมีปัญหาไม่เคยมีเรื่องราวอะไรกับใคร
สนบางกอกน้อยบอกว่าคดีนี้ตำรวจยังไม่สามารถระบุตัวของผู้ต้องสงสัยได้นะครับ
เนื่องจากคนร้ายที่ขี่จักรยานยนต์มาก่อเหตุเนี่ยใส่หมวกกันน็อกเต็มใบทั้งสองคน
แต่ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะฮะทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็ความขัดแย้งระหว่างสถาบันครับ